ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันบ้างครับเตรียมอุ่นเครื่องปลายเดือนนี้นะครับ
อาจจะสร้างความถูกใจแล้วก็ไม่ถูกใจให้กับแฟนบอล
พยายามหาจุดลงตัวและทีมที่ดีที่สุด
พยายามเลือกนักเตะที่พร้อมที่สุดนะครับ
ก็ปรึกษากับสโมสรเกี่ยวกับสภาพร่างกายของนักกีฬา
แล้วก็เป็นเหตุให้บางคนไม่ได้มีชื่อติดทีมมา

หรือว่าใช้งานแล้วจะได้รับบาดเจ็บกลับไปที่สโมสรอีกครั้งหนึ่ง

มีนาถึงเมษาครับตั้งแต่ช่วงปลายเดือน

ฟุตบอลโดฮาครับ ยู ยี่สิบสาม ครับที่กาต้าหนึ่งเกม
มีนาคมสาวดีอาราเบียเจอกับไทยนะครับ
ก็แข่งขันเที่ยงคืนครึ่งเข้าสัญญาณเที่ยงคืนสิบ
บอลชายสองเกมครับยี่สิบห้ามีนาเจอกับซีเรียนะครับ
แล้วก็ยี่สิบแปดมีนาเจยูวีอีทั้งสองนัดเตะตีหนึ่งนะครับ
แต่จะเข้ารายการก่อนในช่วงเวลาเที่ยงคืนครึ่ง
แล้วก็บอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกที่ชลบุรีอีกหนึ่งเกม
เมษายนสิงคโปร์นะครับเจอกับไทย
แข่งขันห้าโมงก็จะเข้าสัญญาณในเวลาสี่โมงสี่สิบห้านาทีครับ
ไปดูเรื่องของนายฮุสเซนอามุสลามครับ
ผู้อำนวยการใหญ่สภาโอลิปิกแห่งเอเชียเนี่ย
มาเป็นประธานในการประชุมติดตามความคืบหน้านะครับ
ความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬา

ที่ประชุมรับทราบรายงานความคืบหน้านะครับ
การบริหารจัดการแข่งขัน
ทุกส่วนของคณะทำงานตั้งแต่ต้นจนจบการแข่งขัน
แล้วก็มีเรื่องของฝ่ายอำนวยการในด้านการทำวีซ่าให้กับประเทศต่าง
การถ่ายทอดสดแล้วก็อื่นที่ต้องพูดคุยกันนะครับ
ก็ถือว่าลุล่วงไปด้วยดีแหละครับ